นี้ก็ได้อีกหนึ่งทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ
ฝรั่งเศสเจ้าภาพเอาชนะไอซ์แลนด์ไปได้แบบขาดลอยห้าประตูต่อสอง
ไปดูสถิติของเกมนี้ที่น่าสนใจกันหน่อยครับ
เมื่อคืนนี้นะครับคู่สุดท้ายของรอบ แปด ทีมฝรั่งเศสเจ้าภาพเอาชนะไอซ์แลนด์ไป ห้าต่อ
เกมนี้มีประตูที่หนึ่งร้อยในศึกยูโรสองพันสิบหกด้วย
และเมื่อรวมสกอร์แล้วก็ทำให้ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ประตูครับ
ทั้ง หนึ่งร้อยสาม ประตูในยูโร สองพันสิบหก ที่เกิดขึ้นไปดูกันหน่อยว่าเกิดขึ้นแบบไหน

ส่วน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษแต่ก็ไม่รวม ในกรอบหกหลานะครับ
และอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษครับ
และหากแยกย้ายวิธีการทำประตูพบว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากการมง
ส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากการยิงด้วยเท้าซ้ายขณะที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เยอะสุดครับ
มาจากการยิงด้วยเท้าขวาครับทำให้ค่าเฉลี่ยการทำประตูใน สี่สิบแปด นัดที่ผ่านมา
มีการยิง สองจุดหนึ่งห้า ประตูต่อหนึ่งนัด หรือว่ามีการยิง หนึ่ง ประตูในทุกๆ สี่สิบสาม นาทีครับ
ขณะที่ในตอนนี้นะครับนักเตะฝรั่งเศสที่มีลุ้นดาวสันโวมีถึงสามคนครับ
ก็มีอองตวนกริสมันที่รั้งอันดับหนึ่งด้วยผลงานสี่ประตู
จากนี้ก็มีชิรูกับดิมิที่ปาเย็ดนะครับ
ก็ต้องดูว่าใครจะสร้างตำนานได้เหมือนกับมิเชลพลาตินี
ที่ทำได้ในยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่ฝรั่งเศสนั้นเป็นแชมป์ครับ
ขณะที่รอบรองชนะเลิศนะครับคู่แรกโปรตูเกตจะพบกับเวลส์ครับ
แข่งขันในวันที่หกนะครับและต่อด้วยเยอรมนีเจอกับเจ้าภาพฝรั่งเศสในวันที่เจ็ดครับ

ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมร่วมสนุกกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
การส่งปรายศนียบัตรมาทายว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก นะครับ
ก็หมดเขตในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ภายในเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ